ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
เพชรเกษมนะฮะคือมีชาวบ้านที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
เขาก็ปีนขึ้นไปดูเขาปีนชั้นสองของบ้านของเขา
เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะบ้านที่อยู่ใกล้กันมีผู้สูงอายุอยู่สองท่าน
เป็นพี่น้องกันผู้ชายกับผู้หญิงอะหายเงียบไปนานไม่ออกจากบ้าน ค่ะ
แล้วได้กลิ่นแปลก ตอนแรกเอ๊ะหนูตายหรือเปล่า
แต่พอยิ่งใกล้เข้ามันกลิ่นมันแรงขึ้นไปบนชั้นสองนี่กลิ่นแรงมาก
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบว่าทั้งสองคนเสียชีวิตในบ้านหลังนี้แล้วนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านที่เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับในซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด
เขตน้องแข็มกรุงเทพนะครับ ที่ชั้นล่างของบ้านเนี่ยพบศพ อยู่สองศพนะฮะ
อยู่ที่ตรงบริเวณจุดที่เป็น พื้นที่ห้องโถงนะฮะคือนางสาววะนะฤนาถ รุจิโรภาส
อายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ สภาพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สี่ถึงห้า วัน
ค่ะ อีกศพหนึ่งอยู่ในห้องน้ำนะครับ คือนายภัยรบรุจิโรภาส
อายุหกสิบสี่ปีเป็นน้องชายของนางสาววรรณรุนาศนะครับซึ่งศพของนายภัยรบ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบวัน เสียชีวิตก่อนพี่สาว
จากการสอบสวนสอบถามพยานนะครับทำให้ทราบว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน
ปกติแล้ว นายภัยรบน้องชายวัยหกสิบสี่ปี
จะเป็นผู้ดูแลพี่สาวนางสาววรรณรุนาศวัยเจ็ดสิบสองปี
เพราะเป็นผู้ป่วยติดเตียง นะครับ คอยหาอาหารหาข้าวหาน้ำ
เอายาให้กินคาดว่านายภัยรบน่าจะไปเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ล้มในห้องน้ำแล้วเสียชีวิต อืมทีนี้พอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
พี่สาวก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองแจ้งอะไรกับใครยังไงได้ ค่ะ
ไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มียาก็เลยเสียชีวิตตาม
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ใกล้กันเลยนะฮะเป็นสองสามีภรรยา
บ้านอยู่ติดกันเลย เล่าให้ฟังว่าสักช่วงอาทิตย์ก่อนนะ
ตัวเองกับแฟนได้กลิ่นเหม็นเน่าคิดว่าเป็นกลิ่นหนูตาย
เดี๋ยวไม่นานคงหายไปแต่ผ่านมาจนอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ก็คือเมื่อเนี่ยวันจันทร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
กลิ่นมันไม่หายก็เลยให้แฟนแฟนผู้ชายเนี่ยฝ่ายผู้ชายเนี่ย
ปีนขึ้นไปบนบ้านของตัวเองชั้นสองเพื่อจะมองเข้าไปในบ้านที่อยู่ใกล้กัน
พอขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านตัวเองพบว่ากลิ่นมันแรงขึ้นมาก
มั่นใจว่าบ้านที่อยู่ใกล้ต้องมีคนตายแน่
ก็ปรึกษากันในหมู่เพื่อนบ้านแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
โดยปกติแล้ว ผู้ตายเนี่ยที่เป็นคุณตาที่เป็นน้องชายเนี่ย
ตื่นมาแต่เช้ามาก่อเตาไฟออกไปซื้อข้าวมาให้พี่สาว
ที่เป็นคุณยายที่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านอ่า
แต่เมื่อคืนเนี่ยนะคือคาดว่าทั้งคู่คงตายหลายวันแล้ว
เพื่อนบ้านบอกว่ามันเจอเรื่องแปลกเหมือนมีคนมาเขย่าประตูบ้านอะ
เขย่าประตูบ้านหลังที่มีคนตายเนี่ยเหมือนกับเสียงคุณตาเนี่ย
ออกมาเปิดปิดเปิดปิดบ้านทุกเช้าอะ ค่ะ
กลิ่นกลิ่นมันแรงครับกลิ่นมันก็ไม่หายสักที
ก็เลยตัดสินใจปีนออกไปทางหลัง บนห้องครัวข้างหลังบ้าน
แต่ดูหลังบ้านผมกลิ่นมันก็ยังมีอยู่แต่ก็ไม่แรง
ลองชะโงกไปทางฝั่งบ้านลุง บ้านตาเขาก็กลิ่นแรงมาจากทางนั้น
คิดว่า น่าจะใช่แล้วก็เลยลงมาเรียกข้างบ้านแถวนี้
มาสอบถามดู ยังครับ เข้าไปอยู่ข้างใน
ก็เลยเข้าไปสอบถามที่บ้านติดกันตรงนี้ว่าพี่ได้กลิ่นไหม
เพราะว่าทางฝั่งบ้านเราเนี่ยคือกลิ่นมันอบอวนชัดตลอดเกือบอาทิตย์กว่า
เพราะช่วงเกือบพอเดือนที่แมวเหมือนแมวบ้านตากับยายเขามาอยู่หลบมาอยู่กับเราอะค่ะ
ก็คงอาจจะหิวอะก็ยังว่าแมวจากไหนนึกไปนึกมาอ๋อเหมือนเคยเห็นเป็นแมวบ้านตากับยาย
แต่แมวมาอยู่ด้วยก็เกือบเดือนแล้วค่ะแมวที่เขาเลี้ยงไว้
แต่ก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไรนะ ก็ไม่
ก็ไม่อะไรแต่เมื่อคืนก็มีนิดนึงอย่างเงี้เสียงแบบ

เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะครับเปิดร้านขายของชำบอกว่าอยู่ที่นี่มาสามสิบปีแล้วนะครับ
ผู้ตายทั้งสองคนก็ไม่ได้ออกมาซื้อข้าวซื้อของอะไรที่ร้านกับใครนะฮะไม่ค่อยพูดจากับใคร
เวลาเช้ามาน้องชายก็จะออกไปข้างนอกกลับมาก็เย็นเอาข้าวมาให้พี่สาวกินแต่ว่าพักหลังเนี่ยพี่สาวป่วยนอนอยู่แต่ในบ้าน
มีน้องชายเนี่ยที่จะออกไปข้างนอกไปหาเอาหงอาหารมาให้สาเหตุที่ทั้งสองคนเสียชีวิตคาดว่าน้องชายน่าจะลื่นล้มในห้องน้ำ
เสียชีวิตไปก่อนพี่สาวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยนอนอดข้าวอดน้ำไม่ได้กินยาก็เสียชีวิตตามกันไป
พนักงานสอบสวนสอนอนองแขมก็ กำลังประสานญาติของทั้งคู่นะครับที่อยู่ที่พิจิตรให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปครับ